ไปดูที่อุดรธานีกันหน่อยนะคะ

ปรากฏว่ากดเงินเนี่ยพยายามกดนะแต่เงินไม่ออกค่ะ
ซึ่งเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์มันเปิดอ้าอยู่
ทีนี้ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเนี่ยโดนคนร้ายโจรกรรมหรือมางัดแงะตู้หรือเปล่า
พอไปตรวจสอบแล้วไม่ใช่นะคะไม่ใช่ค่ะ

ด้านในของตู้มันชำรุดนะคะแหม

หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองอุดรธานี
เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ

ซึ่งตั้งให้บริการอยู่ด้านหน้าร้านสะดวกซื้อสาขาราชพัฒน์อุดรธานี
ถนนทหารตำบลหมากแข้ง
แต่ไม่สามารถกดเงินได้
คาดว่าเครื่องอาจจะชำรุด
เกรงว่าจะมีคนร้ายมางัดตู้หรือเปล่า

นี่คือเป็นภาพที่ปรากฏแบบนี้นะคะ
พอไปถึงไปพบกับผู้จัดการร้านสะดวกซื้อ
ก็คือคุณพิทยาสุธรรมมาร
ก็นำเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ซึ่งติดตั้งเป็นระบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์
สามารถใช้มือเปิดอ้าออกมาได้
และจากการตรวจสอบนะฮะก็พยายามตรวจสอบกันละเอียดแล้วค่ะ
ไม่พบร่องรอยการงัดแงะ

ตำรวจจึงโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ของธนาคาร
บอกว่าเดี๋ยวมาช่วยตรวจสอบหน่อยนะ
ผู้จัดการร้านสะดวกซื้อยังบอกด้วยนะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่กำลังทำงานอยู่ภายในร้านสะดวกซื้อ
ก็มีลูกค้าค่ะเดินเข้ามาแจ้งบอก

และด้านบนของตู้ก็สามารถใช้มือเปิดอ้าออกได้
พอไปตรวจสอบก็พบว่าเอ๊ะมันเป็นตามที่ลูกค้าบอกเลยค่ะ
โทรศัพท์แจ้งไปที่ตำรวจ
เนื่องจากทางธนาคารมาขอเช่าพื้นที่เปิดให้บริการลูกค้า
แล้วก็มีการทำประกันภัยไว้อย่างครบถ้วนด้วย
ตำรวจบอกว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ธนาคารเดินทางมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นส่วนด้านบนมันชำรุด
ซึ่งเป็นส่วนของแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมระบบการทำงาน
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารนำเงินสดมาใส่ตู้

แล้วก็ไม่ทราบด้วยนะว่าตัวล็อกด้านในมันเกิดชำรุด
ยืนยันนะคะว่าไม่ได้ลืมล็อกแต่ตัวล็อกเนี่ยมันชำรุด
และเชื่อว่าไม่ได้มีการถูกโจรกรรมโดยคนร้าย
คาดว่าเงินในตู้ยังอยู่ครบ

เราก็ไม่รู้หรอกว่าหายไปหรือเปล่า
ลูกค้านี่ถือว่าเป็นลูกค้าที่ดีนะ